เหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้นค่ะเมื่อเช้าค่ะคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่เนี่ยมีการเหยียบกับวัตถุระเบิด
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่เชียงใหม่ค่ะตรงนั้นเป็นอุทยานผาแดง
พอเหยียบเสร็จแล้วปุ๊บโอ้โหมันระเบิดขึ้นมาเจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บสองนายนะคะ
โอ้โห ระวังด้วยระวังด้วย โยนยกขา ระวังไว้หรือเปล่าวะ
โอ้โหเต็มหน้าผมเลยอะ กลับทางเก่ากลับทางเก่า กลับทางเก่า ฮะ
คุณผู้ชมที่เห็นเนี่ยเป็นสีเทานี่คือเราต้องย้อมสีไม่ใช่เจ้าหน้าที่พรางตัวนะ
แต่จริงตรงนั้นคือเลือดค่ะเลือดเต็มหน้าเต็มมือไปหมดเลย
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อเช้าตอนที่ชุดลาดตระเวนเชิงคุณภาพประจำหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติผาแดงเนี่ยนะ
เหยียบกับวัตถุระเบิดไม่ทราบชนิดค่ะ ตรงรอยต่อบ้านผาแดง บ้านอรุโนไทยที่เชียงดาวของจังหวัดเชียงใหม่
เจ้าหน้าที่สองนายได้รับบาดเจ็บนะคะคือนายอัธพลภาระวันเป็นเอ่อ
ได้รับบาดเจ็บบริเวณข้างใบหูขวาและอีกคนนึงเนี่ยก็คือนายเสถียรพินิษฐไกรวัน
ก็ได้รับบาดเจ็บบริเวณใบหน้ากับเข่าขวาค่ะ ทีเนี้ยพอเจ้าหน้าที่เหยียบกับวัตถุระเบิดได้รับบาดเจ็บแบบนี้แล้ว
เจ้าหน้าที่ก็ต้องพาตัวคนเจ็บทั้งสองคนเดินเท้านะออกจากป่าพาตัวไปส่งรักษาที่โรงพยาบาลชัยปราการ
ทีนี้หลายคนที่ดูข่าวนี้ก็เป็นห่วงค่ะว่าอาการของเจ้าหน้าที่ทั้งสองเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้อยู่ที่ห้องฉุกเฉินอยู่นะคะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงต้องเข้ามาตรวจสอบตรงนี้เลย
อุทยานผาแดงเนี่ยว่าเอ๊ะจุดตรงนั้นมีหลักฐานอะไรบ้างหรือระเบิดนี้มันเป็นระเบิดอะไรมาจากไหนยังไงนะคะ
เพื่อที่จะมีการดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปค่ะครับ